เรื่องแรกเป็นเรื่องแห่งความปลื้มปิตินะครับ
เพราะว่านักเรียนทุนพระราชทานต่างปลื้มปิติ
เข้ารับทุนพระราชทานในงานวันคล้ายวันพระราชทาน

ในพระบรมราชุปธรรมครบรอบ ห้าสิบห้า ปีนะครับ
โดยนักเรียนทุนพระราชทานต่างน้ำตาคลอ
เล่าถึงความรู้สึกทราบซึ้งใจ
ที่ได้รับโอกาสในการศึกษาต่อครับ
โดยนายพลากรสุวรรณรัฐนายยกมูลิธิราชประชานุเคราะห์

เป็นประธานในงานพิธีวันคล้ายวันพระราชทาน
กำเนิดมูลที่ราชประชานุเคราะห์
ในพระบรมราชุปธรรมครบรอบ ห้าสิบห้า ปี
โดยมีพระสงฆ์เก้ารูปเจริญพระพุทธมนตร์

จากนั้นได้มอบรางวัลแก่นักเรียนทุนพระราชทาน
สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี
ปริญญาเกียรตินิยมกว่า สามสิบเก้า คนนะครับ

เป็นหนึ่งในนักเรียนทุนพระราชทาน
บอกว่ารู้สึกทราบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณ

ทรงพระกรุณาโปรดก้าวโปรดกระหม่อม
ให้พระราชทานกำเนิดมูลิธินี้

ยังทราบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณของรัชกาลที่ สิบ
พระราชทานเหรียญรางวัลเรียนดี
และโลกประกาศเกียรติคุณแก่ตนเอง

ในชีวิตและก็ของครอบครัวด้วยนะครับ

หนูก็เรียนโรงเรียนขยายโอกาสนะคะที่ตำบล
ก็พยายามตั้งใจเรียนค่ะ
ก็ ตั้งใจไว้แล้วว่าอยากเรียนสูงค่ะ
อยากให้พ่อกับแม่สบาย

หนูก็ตั้งใจเรียนมาจนถึงวันนี้ค่ะ

ไปเรียนต่อที่ประเทศจีนนะคะสำหรับวันนี้
ก็จะเดินทางเร็วนี้ค่ะ
ก็คืออยากให้พ่อกับแม่ภูมิใจ

หนูพยายามตั้งใจเรียน จนถึงวันนี้ค่ะ

ที่เปิดเผยออกมาจากใจนะครับ

หลวงราชการที่เก้าและในหลวงราชการที่สิบ
รวมถึงความสำเร็จที่เกิดขึ้น

ขณะเดียวกันทางด้านนายกมูลที่ราชประชานุเคราะห์

มอบทุนพระราชทานเพื่อการศึกษาสงเคราะห์

ที่กำลังศึกษาระดับอุดมศึกษา
ในมหาวิทยาลัยที่อยู่ในพื้นที่กรุงเทพมนคร

ซึ่งเป็นเด็กกำพร้าที่บีดาหรือมารดานั้น
เสียชีวิตจากสาธารณภัย

ให้ได้รับโอกาสทางการศึกษาสูงสุด

บีดานั้นเสียชีวิตจากอุทธกภัย

เมื่อครั้งที่เกิดน้ำท่วมใหญ่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับ
ก็ได้รับทุนพระราชทานมาอย่างต่อเนื่อง หก ปี
บอกว่าทั้งครอบครัวและตัวเองรู้สึกดีใจมาก

และตั้งใจจะปฏิบัติตนเป็นคนดีของสังคม

ถือเป็นการเปิดโอกาสที่ดีของเด็กและเยาวชน

และมีความตั้งใจจะศึกษาต่อ

ให้กับนักเรียนทุนพระราชทานนั่นเองนะครับ

พรุ่งนี้ วันที่ ยี่สิบห้า ครับ ครับ
วันเสาร์ เป็นวันศาสตร์จีน ครับ อ่าใช่
วันที่ได้ไหว้บรรพบุรุษกันนะครับ